เกมต่อชีวิตวันนี้มาเอาใจช่วยครอบครัวของแม่เลี้ยงเดี่ยว
เผชิญวิกฤตความเจ็บป่วยของลูกที่มีมาตั้งแต่เกิด
หมอก็ได้ไปตรวจพบก้อนเนื้อที่แขนน้องอะค่ะเป็นโรคปานเส้นเลือด
ถ้าเกิดมันแตกมาก็เลือดจะไหลไม่หยุดค่ะ
โรคไหนที่น่าห่วงที่สุดในตอนนี้ก้อนเนื้อนะคะ
เพราะว่าหมอเขาบอกว่าผ่าออกแล้วไม่รู้ว่ามันจะกลับมาอีกหรือเปล่า
สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต
เกมต่อชีวิตเกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ
คุณผู้ชมครับ เมื่อลูกเจ็บป่วยหนักมาตั้งแต่เล็ก
คนที่ขึ้นชื่อว่าแม่ก็ต้องทนกัดฟันเพื่อสู้ให้ลูกได้มีชีวิตรอด
เรื่องราวจะเป็นอย่างไรไปชมพร้อมกันเลยครับ

เคยป่วยเป็นเส้นเลือดสมองตีบ
แต่หนูก็ไม่เคยยอมแพ้ต่อโรคร้าย
เพราะหนูมีภาระที่จะต้องหาเงินพาลูกสาวคนเดียวของหนูไปผ่าตัดที่กรุงเทพ
โอ้
แต่งงานกับแฟนอยู่กินกันมาได้ประมาณเจ็ดแปดปีก็
มีลูกผู้หญิงหนึ่งคนค่ะชื่อน้องข้าวหอมค่ะ
เมื่อสามสี่ปีที่แล้วหนูกับแฟนก็ได้เลิกลากัน
หนูก็เป็นคนเลี้ยงดูและส่งเสียลูกหนูคนเดียว
น้องข้าวหอมเกิดมาก็หัวใจเต้นผิดจังหวะตั้งแต่ที่แรกเลยค่ะ
พอน้องได้ห้าขวบกินอะไรแล้วน้องก็เจ็บท้องอ้วกจุกแน่น

พอส่องกล้องแล้วหมอบอกว่าลำไส้น้องตีบค่ะ
ก็คือลำไส้น้องไม่รับอาหาร

ขายน้ำแข็งใสขายไส้กรอกทอด

ต้องคอยพาลูกเตียวไปเตียวมาอยู่กรุงเทพตลอดนะคะ
ทำให้รายได้หนูขาดไปเยอะเลยค่ะ
พอหนูเครียดมากมันก็มีผลกระทบนะคะ
ทำให้ปวดหัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าหนูอะเป็นเส้นเลือดในสมองตีบค่ะ ก็คือนอนแล้วก็ชาไปครึ่งหัวค่ะซีกขวาไม่มีแรงเลยค่ะ

ตอนนั้นก็กังวลคิดว่าตัวเองคงจะเดินไม่ได้แน่ค่ะ
ก็ได้เจ๊สดช่วยดูแลหนูและลูกค่ะ
ฉันเป็นพี่สาวคนโตของพรมัน
ดูแลน้องมาตลอดไม่เคยทิ้ง
พรแต่เล็กไม่ค่อยแข็งแรงหอบ

ตอนนั้นฉันต้องช่วยทำกายภาพให้
ยกแขนยกขาอะไรเขาเนี่ย

เวลาหนูเดือดร้อนเรื่องเงินเรื่องทองนะคะ

แต่ก็ไม่ได้คิดว่าจะเอาคืนเลยเนาะน้อง
น้องข้าวหอมรักษาตัวลำไส้ตีบก็อยู่ประมาณปีกว่าๆค่ะ
หมอก็ได้ไปตรวจพบก้อนเนื้อที่แขนน้องอะค่ะ
หมอเขาก็บอกว่าน้องเป็นโรคปานเส้นเลือด

แต่ถ้าไปยกของหนักๆมันจะเจ็บทุกทีเลยค่ะ

ให้นักเรียนทุกคนอ่านใบงานพร้อมๆกัน
ครูเป็นครูประจำชั้นของน้องข้าวหอม

มีน้ำใจคอยช่วยเหลือคุณครูและเพื่อนตลอด
มีอยู่วันหนึ่งน้องข้าวหอมก็เขาก็ช่วยทำงานที่โรงเรียนตามปกติอะค่ะ
พอน้องมาลาเราบังเอิญมือไปโดนจับไหล่น้อง

เราก็ตกใจว่าทำไมที่แขนน้องมีเหมือนก้อนเนื้อปูดขึ้นมา

ครูว่ามันไม่ปกตินะให้แม่พาไปหาหมอนะลูก
เพราะน้องจะต้องไปผ่าตัดปานเส้นเลือดนะคะ
ทางหนูก็ต้องหยุดงานมีค่าใช้จ่ายเพิ่มค่ะ

แล้วก็มีค่ากินค่าอยู่มีค่าใช้จ่ายในการผ่าตัด
มีค่ายาเวชพันธุ์น้องอะค่ะ

เพราะเพื่อที่จะรักษาน้องเที่ยวขึ้นเที่ยวลงกรุงเทพค่ะ

พอหนูประสบปัญหาในการที่หนูขายของไม่ได้หนูก็ไปขอเขากรีดยาง
ค่ะ
เงินจากได้การกรีดยางมานะคะหนูก็จะแบ่งสัดส่วนคือ
ไว้กินเก็บไว้ใช้แล้วก็เก็บไว้ค่ารักษาของลูกอะค่ะ
ช่วงหนูไปทำงานในสวนยางนะคะก็จะได้น้องเฟิร์สและน้องข้าวหอมค่ะ

ผมเป็นหลานของนพร เวลานพรเขาไปกรีดยาง
ผมกับน้องข้าวหอมก็ตามไปช่วย

รายได้จากการกรีดยางของหนูไม่พอนะคะ
หมากแดงหนูก็เลยขอหมากแดงเขาค่ะ
ตอนที่ไปเก็บก็จะได้น้องข้าวหอมน้องเฟิร์สเจ๊สดเนี่ยค่ะช่วยเก็บหมากมาค่ะ
เวลาแม่ไปเก็บหมากหนูก็จะไปช่วยแม่เก็บด้วยค่ะ
เราสอยเองไม่ได้ต้องจ้างคนขึ้น
ผมเคยจะปีนขึ้นไปเก็บหมากบนต้น ต้นหมากมันลื่น
พอผมปีนขึ้นไปมันก็ไม่ถึงเพราะผมหมดแรงก่อนครับ
มาที่บ้านก็ช่วยกันตากไงปิดมั่งตีมั่งให้ออกลูกออกมาจากทลายมันอะ
แล้วเอามาตากแดดค่ะแล้วคอยพลิกอยู่ตลอดค่ะเพื่อให้แห้งค่ะ
เอามาแกะขายได้กิโลสี่สิบบาทก็ได้กำไรเล็กน้อยค่ะ
ถ้าหนูมีเงินสักก้อนนะคะหนูจะเอาไปซื้อรถสามล้อค่ะ
ซื้อทั้งรถทั้งพ่วงแล้วก็ต่อหลังคาค่ะ
เพราะหนูจะได้เอาไปขายของค่ะเพื่อต่ออาชีพของหนู
รถที่หนูใช้ทุกวันนี้นะคะหนูก็ได้ยืมเจ๊สดใช้ค่ะ

ถ้าหนูได้มีโอกาสเป็นรถสามล้อเป็นของตัวเองนะคะ
หนูคิดว่าชีวิตหนูน่าจะได้ดีขึ้นน่าจะมีทางทำงานได้มากขึ้นค่ะ
แล้วก็จะได้ต่อชีวิตหนูต่อชีวิตลูกของหนูให้ได้ดีขึ้นกว่านี้ค่ะ
ครูก็ขอเป็นกำลังใจให้ครอบครัวน้องข้าวหอมค่ะ
อยากให้น้องได้เรียนสูงอยากให้แม่พรได้มีอาชีพที่มั่นคง
หนูรักแม่มากเลยค่ะแม่ดูแลหนูตั้งแต่เด็ก
ตอนหนูเจ็บป่วยแม่เขาก็ดูแลหนูทุกครั้งเลย
เวลาเห็นแม่ทำงานอะไรหนูก็อยากช่วยบ้างค่ะ
เพราะหนูสงสารแม่แม่อยากให้แม่เหนื่อยมากค่ะ
รายการเกมต่อชีวิตขอต้อนรับครอบครัวแม่พรจากจังหวัดระยองครับ

ข้าวหอมข้าวหอมปีนี้กี่ขวบแล้วลูก
เก้าขวบค่ะ เก้าขวบ
ข้าวหอมเนี่ยนะครับคุณผู้ชมไม่สบายตั้งแต่เล็ก
ตั้งแต่เกิดเลยดีกว่า ใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ ค่ะ
น้องมีกี่โรคในตัวเนี่ยสรุป
ก็น้องหัวใจเต้นผิดจังหวะ
แม่ครับโรคไหนที่น่าห่วงที่สุดในตอนนี้เกี่ยวกับน้องข้าวหอม

มันเป็นก้อนค่ะทีแรกจะขึ้นเหมือนการปลูกฝี
แต่พอเริ่มโตไปเรื่อยมันจะโตตามตัวไปเรื่อยเลยค่ะ
มันเหมือนกับเลือดมาเลี้ยงก้อนเนื้อนี้ให้มันโตขึ้นเรื่อย

จะเลี้ยงลงแค่ตัวก้อนเนื้อแล้วก็ตีขึ้นมาอยู่ตรงเป็นเป็นเลือดเสียอยู่แถวช่วงไหล่อะค่ะ

เพราะมันเลือดมันสูบฉีดมาจริงก็ต้องลงไปทั่วร่างกาย

เห็นบอกว่าน้องใช้ชีวิตแบบปกติไม่ได้

ก็คือล้มไม่ได้
โดนอะไรเกี่ยวที่ปลาไม่ได้

เส้นเลือดที่ว่าอยู่หล่อเลี้ยงก้อนเนื้อเยอะค่ะ

ตอนที่เราอัดเทปอยู่นี่ก็คือวันที่สิบสี่กุมภาพอดี

คือก้อนเนื้อที่แรกหมอเขาจะไม่ส่งตรวจ

แต่พอผ่าตัดแล้วก็เนื้อมันผิดรูป
เขาก็เลยส่งตรวจรู้ผลวันที่ยี่สิบสี่ค่ะ

ขอให้มันเป็นแค่ก้อนเนื้อธรรมดาที่ถูกตัดทิ้งไป

ตอนนี้ต้องคอยดูแลยังไงกันบ้างอะ

เปล่าค่ะต้องไปล้างที่โรงพยาบาลค่ะ
แล้วจากบ้านไปโรงพยาบาลไกลไหมแม่

หนูได้กำลังใจจากใครลูก

ซึ่งในขณะเดียวกันนะผู้หญิงคนนี้นะ
คุณผู้ชมผมรู้แล้วผมยังตกใจเลยนะ

เกิดจากอาการเครียดแล้วพักผ่อนน้อยค่ะ
มันเป็นถึงขั้นไหนครับแม่

พอมาเริ่มเดินได้ก็หกเดือนที่เดินได้ปกติค่ะ

เพราะสามเดือนเนี่ยนอนอยู่บ้านเลย
ตอนนั้นมีใครเข้ามาช่วยบ้างอะ
มีพี่สาวค่ะ มาช่วยขายของแล้วมาช่วยดูแลค่ะ
ตอนนั้นดูแลบ้านนี้ยังไงบ้างครับป้าสด

ก็ออกมาช่วยน้องขายของเปิดร้าน

ตอนนั้นสงสารมากขนาดไหน
ก็สงสารค่ะสงสารน้องมาก
กลัวกลัวน้องเดินไม่ได้แล้วยังมีลูกเล็กอีก

กับพี่สาวที่แสนดีคนนี้ไหมครับ

ก็เป็นการเยี่ยมบ้านค่ะ

โรงเรียนจะมีการแจกค่าอาหารกลางวัน

เอาค่าอาหารกลางวันไปให้ที่บ้าน

ที่แรกตั้งใจว่าจะโพสต์

เพื่อที่จะให้น้องได้มีค่าห้อง
แล้วก็ค่าเดินทางของแม่ ไปปรึกษาผอบังเอิญว่าผู้อำนวยการนะคะเขา

เพื่อที่มาต่อชีวิตกันก่อนนะครับ ใช่ค่ะ

ตอนนี้มีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างอะครับ

จริงแม่มีหนี้ไหม?

แล้วก็ยังเหลือหนี้ที่ว่ารถล้ม
ยังติดโรงพยาบาลอยู่ตอนนั้นไม่มีเงินค่ะ

รถมอไซค์ค่ะขี่ไปซื้อของ
แล้วก็โดนรถตัดหน้า
แล้วก็ไม่ได้จ่ายค่ารักษาพยาบาล
ก็คือมันเยอะอะค่ะเพราะเขาต้อง

หัวกระแทกแล้วมันก็เยอะก็เลยต้องออกค่าใช้จ่ายเอง
แล้วก็ผ่อนชำระเขาเหรอครับ เป็นเงินเท่าไหร่แม่ ใช่ค่ะ ตอนนั้นเจ็ดพันกว่าบาทค่ะ
แล้วก็ตอนนี้เหลืออยู่สี่พันค่ะแล้วส่วนหนี้กรยศล่ะจ๊ะแม่
ก็จะสออยู่สามแสนค่ะ ที่แรกก็ผ่อนอยู่ค่ะ แล้วก็พอมาช่วง
กับแฟนแล้วก็น้องป่วยนี่ก็หยุดชะลอการส่งค่ะ
ทำงานหนักขนาดไหนคะในตอนนี้ก็ทุกวันทุกวันค่ะตัดยางเสร็จ
ตัดยางเสร็จก็มาแกะหมากรอหยอดน้ำกรดพอหยอดน้ำกรดเสร็จก็กลับมาแกะหมากต่ออย่างเงี้ย
กรีดยางนี่ก็คือไปรับจ้างที่สวนคนอื่นค่ะแม่ได้รายได้ยังไงครับ
ก็ประมาณเจ็ดแปดวันทีนึงก็เก็บทีนึงอะค่ะอยู่ประมาณพันห้าพันหก
อีกหนึ่งอาชีพก็คือเก็บหมากค่ะหมากนี่ก็คือหมากกินกับปูนเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ หมากหมากคำอะนะ ค่ะ เหรอ แต่เราเก็บลูกเหลืองๆเอามาตากก่อนค่ะ
พอตากแล้วเราก็เอามาแกะเอาเนื้อในตัวหมากไปขายค่ะแต่ต้องแห้งนะ
แล้วอย่างนี้ขายได้เงินยังไงแม่ ตอนนี้อยู่กิโลละสามสิบห้าบาทค่ะ
ขายเป็นกิโลแล้วหมากนี่มันเป็นของของบ้านเราหรือว่าของ
ไม่ใช่ค่ะซื้อเขาค่ะที่แรกเขาจะไม่ขายแล้วเลยบอกว่าหนูจะต้องพาน้องไปหาหมอ
คือขอซื้อหมากเอามาแบบมาแกะเพื่อหาเงินค่ะ
เขาก็เลยบอกว่าเขาก็เลยขายให้ที่แรกเขาจะขายให้คนขึ้นคนอื่น
แม่เห็นบอกว่าแม่ขายน้ำแข็งใสกับอะไรนะฮะ ไส้กรอกทอดค่ะ
แล้วยังขายอยู่ไหมครับน้ำแข็งใสกับไส้กรอกทอด
ตอนนี้แถวบ้านเป็นโควิดก็เลยชะลอชะลอเรื่องการขายค่ะ
แล้วคุณผู้ชมครับเห็นไหมน่าเอ็นดูจริงเลย
ไอ้รถที่ไปขายก็คือรถของคุณป้า คันนี้นะ ขอยืมไปขาย ค่ะ ค่ะ
ป้าก็ไม่ได้ว่าเอาไปเถอะแต่นี่เกรงใจ
บอกว่าถ้ามีทุนสักหน่อยก็จะได้ไปซื้อของตัวเอง
แล้วก็จะได้ออกขายได้ค่ะแล้วถ้าขายตอนนี้มันเริ่มขายได้แล้วเนอะ

แต่ก็ต้องสู้ค่ะเพื่ออยากให้ลูกหาย
ข้าวหอม แม่เหนื่อยขนาดเนี้ย
ข้าวหอมมีอะไรอยากจะบอกกับแม่ที่แสนดีที่อยู่ตรงหน้าไหมลูก
แม่คะหนูรักแม่ค่ะ

แม่พร มาเกมต่อชีวิตวันนี้เป้าหมายของแม่พรคืออะไรครับ
อยากได้สามล้อแบบมีพ่วงข้างมีหลังคา
เพราะว่าเวลาไปขายของก็ลูกสาวสงสารค่ะ
เพราะว่าน้องต้องตากแดดตลอดเลยค่ะ
เพื่อที่จะไปต่อยอดในอาชีพใช่ไหมคะ
เพื่อที่จะไปต่อยอดขายของต่อไปค่ะ

ขอบคุณสำหรับเรื่องราวและพวกเราเป็นกำลังใจให้
วันนี้รายการเกมต่อชีวิตนะครับมีภาพถ่ายครอบครัว
เป็นภาพความทรงจำที่ดีมามอบให้กับครอบครัวแม่พอ
ไว้เป็นที่ละลึกนะครับ
ผมเชื่อว่าเวลาที่ครอบครัวแม่ได้เห็นภาพนี้

ขอให้มีความสุขและมีรอยยิ้มตลอดไปนะครับ

ถึงแม้ว่าจะต้องเจอกับความเจ็บป่วยที่หนักขนาดไหน
สิ่งหนึ่งที่จะช่วยเป็นยาให้บรรเทาได้นั่นก็คือ
กำลังใจที่มีให้กันในครอบครัว

เรามาลุ้นเชียร์ให้ครอบครัวแม่พร

เพื่อสะสมเงินทุนต่อชีวิตให้สูงที่สุด
ในเกมต่อชีวิตสักครู่เดียวครับ
กลับเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับคุณผู้ชมครับ
และเกมต่อชีวิตนะครับได้ปรับเปลี่ยนกติกา
เพื่อให้ทุกครอบครัวได้รับเงินทุนต่อชีวิตที่ง่ายขึ้น
มีโอกาสรับเงินทุนต่อชีวิตที่มากขึ้น

และเกมสำหรับครอบครัวอีกหนึ่งข้อนะครับ
และไม่ว่าจะตอบถูกกี่ข้อก็ตามนะครับ
ทุกครอบครัวยังมีโอกาสได้ลุ้นเงินล้านกับกล่องโบนัส
ลุ้นล้าน

ผมอยากให้เก็บสะสมเงินให้ได้ทุกข้อนะครับ

ตอนนี้ครอบครัวจะส่งใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ

มีคำถามทั้งหมดสี่เรื่อง
ในสี่เรื่องนี้เดี๋ยวเฟิร์สมั่นใจเรื่องไหน

ถ้าพร้อมแล้ว มาดูคำถามทั้งหมดสี่เรื่องพร้อมกันเลยครับ
เรื่องที่หนึ่งจังหวัดระยอง เรื่องที่สองการ์ตูน เรื่องที่สามสำนวนไทย เรื่องที่สี่
ผลไม้ เฟิร์สเลือกเรื่องอะไรลูก เรื่องผลไม้ครับ ผลไม้ครับ
ระยองนี่เป็นเมืองแห่งผลไม้เลยรู้ไหมลูก
ผลไม้ดังของระยองมีอะไรบ้าง
ทุเรียน มังคุด
ลองกองแอปเปิ้ล เอออะมีอะไรอีกพูดมา พุทรา
กล้วย องุ่น เงาะ ละมุด เออเออ เออ
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสรุปว่าเฟิร์สมันไม่แบ่งให้จังหวัดอื่นเขามีของดีบ้างเลยอะ
เราเข้าจังหวัดระยองหมดเลย เฟิร์ส อีกหนึ่งผลไม้นะครับ ครับผม
ที่คนระยองก็ชอบปลูกเหมือนกัน ก็คือมะม่วงที่บ้านปลูกไหม ปลูกครับ
มะม่วงพันธุ์อะไร นี่เขียวเหวยนะเฮ้ยระยองพูดอย่างนี้จริงๆนะ เขียวเหวย
เขียวเหวยเขียวเหวยเอาจริงๆใช่ไหมฮะปลูกเขียวเสวยใช่ไหมลูก ครับผม
จริงแล้วเนี่ยนะลูกคำถามเนี่ยมันเกี่ยวกับผลไม้แล้วก็เกี่ยวกับมะม่วงนี่แหละลูก
พร้อมไหมครับ เดี๋ยวถ้ามีอุปกรณ์มาน้องเฟิร์สอาจจะง่ายขึ้นนะฮะ พร้อมครับ
เพราะฉะนั้นขอเชิญอุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ เป็นผลไม้ก็คือมะม่วงนะครับ
แล้วก็ปอกแล้วเป็นที่เรียบร้อย น้องเฟิร์ส ดูด้วยตาเปล่าหนูว่ามะม่วงนี่คือพันธุ์อะไร ครับผม
ใช่เขียวเสวยที่หนูว่าไหม มาดูใกล้ใกล้ ไม่ใช่ครับ
เอาอย่างนี้พี่เออนุญาตให้ลองชิมชิมดูซิว่ารสชาติมันเป็นไง

บอกรสชาติคุณผู้ชมสิ เปรี้ยวมากนะครับ ไม่รู้ว่าน้องเฟิร์สจะคุ้น
กับรสชาติมะม่วงแล้วทำให้ตอบคำถามได้ถูกต้องไหม
แต่ที่แน่ๆตอนนี้ชิมเพลินจนจะอิ่มแล้วครับน้องเฟิร์ส
พอแล้วครับ โคตรเปรี้ยวเลยครับ พอแล้วนะ
มันคือรสชาติและคำถามที่กำลังจะถามต่อไปนี้นะครับ ครับ

คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
มะม่วงที่ได้ชิมไป คือมะม่วงพันธุ์อะไร
ตัวเลือกที่หนึ่งมะม่วงแก้ว
ตัวเลือกที่สองมะม่วงน้ำดอกไม้
ผมเคยกินมะม่วงทุกสายพันธุ์
ม่วงแก้วมะม่วงน้ำดอกไม้มะม่วงเขียวเสวย

พอชิมรสชาติไปแล้วมะม่วงเปรี้ยวมากเลยครับ

ตัวเลือกที่สองมะม่วงน้ำดอกไม้ครับ
เอาล่ะไม่รู้นะครับว่าจะเป็นคำตอบที่ถูกหรือไม่
ลุ้นกันว่าน้องเฟิร์สตอบว่าตัวเลือกที่สองมะม่วงน้ำดอกไม้

น้องเฟิร์นยักคิ้วเยอะเย้ยนะคุณผู้ชมนะ
เห็นไหมครับว่ามันมั่นใจอะครับน้องเฟิร์สมั่นใจมาก

มะม่วงน้ำดอกไม้นะครับที่ได้ชิมไปจะมีลักษณะนั่นก็คือลูกเขาจะยาวป้อมนะครับ
แต่ไม่เละนะฮะมีรสชาติที่เปรี้ยวจัดหากยังไม่สุกนะ
แต่เวลาสุกแล้วเนี่ยก็จะหวาน
เพราะฉะนั้นน้องเฟิร์สทำไปได้แล้วนะครับหนึ่งข้อนะฮะ
ตอนนี้ได้รับเงินทุนต่อชีวิตสะสมอยู่ที่ ห้าพัน บาท

จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับลูก

แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้กับน้องข้าวหอมครับ

ก็คือเรื่องจังหวัดระยอง การ์ตูนสำนวนไทย

เชิญน้องข้าวหอมมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
น้องข้าวหอมชอบดูการ์ตูนไหมลูก

อมกับเจอรี่รู้จักใช่ไหมลูก

จริงแล้วตัวการ์ตูนสองตัวนี้นะลูก

คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ตัวการ์ตูนใดมีส่วนสูงมากกว่ากัน
ตัวเลือกที่หนึ่งโดราเอมอน
ตัวเลือกที่สองธอม
เด็กหลายคนคุ้นเคยกับเจ้าการ์ตูนสองตัวนี้
แต่ดูสีหน้าของน้องข้าวหอม
น่าจะลังเลในคำตอบพอสมควรเลยนะครับ

เลือกที่สองค่ะ ทอมค่ะ

โดราเอมอนตัวอ้วน

เอาละครับตอบไปแล้วนะฮะว่าเป็นธอมนะฮะ
เราถามว่าตัวการ์ตูนใดมีส่วนสูงมากกว่ากันนะครับ
น้องข้าวหอมเลือกตอบตัวเลือกที่สองนะครับ

เพราะว่าตัวที่ถูกนะครับที่มีส่วนสูงมากกว่าก็คือโดราเอมอนนั่นเองนะครับ
โดราเอมอนเนี่ยมีความสูงนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าจุดสามเซนติเมตร
ส่วนธอมเนี่ยมีความสูงก็คือ เก้าสิบเอ็ดจุดสี่สี่ เซนติเมตร
อมตัวเล็กกว่าเยอะเลยพลาดไปหนึ่งข้อนะครับคุณผู้ชมครับ
ข้าวหอมยังไม่หมดหน้าที่ลูกจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไป

ครูเอ๋แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้กับครู
ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสองเรื่องก็คือเรื่อง
จังหวัดระยองสำนวนไทย

สำนวนไทยนะครับขอเชิญครูเอ๋มาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ไม่น่าจะยากเกินความสามารถของคุณครู
อันนี้ครูกินหมูได้เลยสบายครับ
ครูครับผมขออนุญาตยกตัวอย่างนะ

อย่างเช่นขี่ช้างจับตั๊กกะแตน
มันหมายความว่าลงทุนมากนะฮะ
แต่ได้กลับมาผลมันนิดเดียว

แต่คำถามของคุณครูเอ๋ อยู่ตรงนี้ครับ
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
แนะนำเท่าไร พร่ำสอนเท่าไร ก็ไม่ได้ผล
คือความหมายของสุภาษิตใด
ตัวเลือกที่หนึ่งตักน้ำรดหัวต่อ
ตัวเลือกที่สองตาบอดคลำช้าง

เพราะว่าสุภาษิตสำนวนไทยเนี่ย
เป็นอะไรที่ครูชอบอ่านอยู่แล้ว

ครูคงกลับไปสอนเด็กนักเรียนไม่ได้แน่เลยค่ะ
ตัวเลือกที่หนึ่งตักน้ำรสหัวต่อค่ะ

ครูครับนักเรียนดูครูอยู่ทั้งโรงเรียนนะครับ
ไม่กล้าตอบว่ามั่นใจมากเดี๋ยวผิดแล้วอายค่ะ

นักเรียนสองคนก็นั่งรอยิ้มครูอยู่ด้วยข้างหลังนะครับ
ตอบไปแล้วคำตอบที่หนึ่งคือ
ตักน้ำรดหัวต่อครับ
และครูเอ๋ตอบมาก็คือตัวเลือกที่หนึ่ง
ตักน้ำรสหัวต่อเป็นคำตอบที่
เอาล่ะครับคุณครูในข้อนี้จะตอบผิดไม่ได้เลยนะครับเนี่ย

ถูกครับ

ความหมายว่าแนะนำเท่าไร
พร่ำสอนเท่าไรก็ไม่ได้ผลนะครับ
วันนี้นะครับทำไปได้แล้วนะครับ
ครอบครัวของแม่พรจากจังหวัดระยองนะครับคุณผู้ชมครับ
ตอบไปแล้วสามข้อถูกสองข้อ
ตอนนี้ได้รับเงินทุนต่อชีวิตสะสมอยู่ที่

คุณผู้ชมครับตอนนี้สามข้อผ่านไปแล้วนะครับ
แต่ยังเหลือคำถามสำหรับครอบครัวอีกหนึ่งข้อนะครับ
นั่นก็คือเกมสำหรับครอบครัว
ช่วงหน้าเรามาลุ้นไปพร้อมกันนะครับว่า
ครอบครัวของแม่พรจากจังหวัดระยองจะสามารถพิธีโจทย์ของเรา
จะได้รับทุนต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทกลับบ้านได้หรือไม่
กับกล่องโบนัสลุ้นล้านสักครู่เดียวครับ
เราเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับคุณผู้ชมครับ
และตอนนี้นะฮะครอบครัวก็ตอบคำถามไปแล้วสามข้อนะครับ
สะสมเงินทุนไปได้ตอนนี้นะครับ หนึ่งหมื่นบาท
และอย่างที่บอกเอาไว้นะครับว่าเรายังเหลือเกมสำหรับครอบครัวอีกหนึ่งข้อนะครับ
ถ้าทำได้ภายในเวลาสามนาทีก็สะสมเงินทุนเพิ่มอีกห้าพันบาทนะครับ
มาลุ้นกันต่อว่าครอบครัวแม่พรจะทำสำเร็จหรือไม่นะครับ
แม่พรและครอบครัวครับแม่เริ่มทำเก็บหมากขายเนี่ยมานานหรือยัง
ก็เมื่อก่อนก็ทำอยู่ค่ะแล้วหยุดทำไปอยู่ช่วงหนึ่งค่ะ
แล้วพอทีหลังมาก็มาจับทำใหม่ค่ะเพิ่งมาทำปีนี้ปีแรกค่ะ
แต่ตอนนี้ที่แม่ทำนี่ก็คือเอาลงมาแล้วเนี่ยครับก็คือต้องมาตีแยกทลาย

บางทีก็จะบิดไม่บิดก็จะตีให้เนื้อออกจากทลายค่ะ
แล้วก็จะมาตากไว้ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ วันแล้วก็จะแห้งแห้งแล้วก็มาแกะออกได้ค่ะ
เอาละครับคุณผู้ชมครับ เกมสำหรับครอบครัวในวันนี้นะครับจะเกี่ยวกับ
มาก
วันนี้ครอบครัวจะส่งใครมาเป็นตัวแทนครับในในเกมนี้ครับ

เวลาสามนาทีนะครับแม่พรต้องการผู้ช่วยไหมล่ะ

น้องเฟิร์สน้องข้าวหอมแล้วก็พี่สาวค่ะพี่สดค่ะ
สดนะฮะแล้วข้าวหอมแล้วก็น้องเฟิร์สนะครับเชิญประจำที่เลยครับเชิญผู้ช่วยครับ

คือเครื่องมือประดิษฐ์ขึ้นมาเพื่อแกะหมากอย่างเดียวเลย

มีกระด้งให้นะครับแล้วก็มีลูกหมากแห้งวางอยู่ตรงหน้านี้นะครับคุณผู้ชมครับ
ทั้งหมดสี่ชีวิตนะครับเดี๋ยวจะช่วยกันนะครับ

น้องเฟิร์สเตรียมถือถังแล้วนะรอไว้เดี๋ยวข้าวหอมนะฮะจะเป็นคนส่งลูกหมากโยนลงมาในนี้
แล้วเฟิร์สก็เทลงกระด้งนี่นะครับแม่มีหน้าที่ปอก

ให้หมดเลยนะครับแกะเสร็จแล้วเนี่ยนะครับก็ใส่ไว้ในกระด้งนะครับตามจำนวนที่เรากำหนด
และกติกาสำหรับข้อนี้นะครับคุณผู้ชมครับก็คือแกะหมากสามสิบห้าลูกภายในเวลาสามนาที
โอ้
บอกเริ่มแล้วโยนเลยนะลูกนะโยนให้เข้านะลูกไม่ใช่เข้าเบ้าตาลุงนะลูกเข้านี่ พร้อมไหม

ถ้าพร้อมแล้ว โจทย์วันนี้แกะหมากสามสิบห้าลูกต้องทำได้แน่นอนค่ะเพราะมีพี่สาวลูกและหลานมาช่วยค่ะสู้ๆค่ะ

สอง สาม สาม สี่ เออจังหวะดีแล้วลูก เออ มันจะได้ ห้า
เจ็ด แปด โยนให้เร็วเลยลูกข้าวหอม ข้าวหอมโยนไปเลยไม่ต้องสนใจอะไรลูกโยนอย่างเดียว เก็บไอ้ที่

สาม เทให้ตรงหน่อยเทให้ตรงหน่อยลูกไม่งั้นมันกระเด็นออกไปเก็บไว้ สิบสามแล้ว
สิบเจ็ดสิบแปด สิบเก้า เดี๋ยว ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด เออ
ยี่สิบสอง ยี่สิบสามยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า สามสิบห้าลูกนะครับ ไปครึ่งทางกว่าแล้วครับ เออ
ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ

สอง สามสิบสาม สามสิบสี่ เอ้ยยังไม่ออกยัง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว พอแล้วลูกเสียหยุดก่อน เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยว สามสิบห้า เหนื่อย
สรีบดึงจนสายระฆังของเราขาดเลยนะครับยังไงก็ขอให้ทันสามนาทีนะครับ แต่
ให้เวลาว่าสามนาทีนะครับ
หมายถึงภารกิจนี้ทำได้มาลุ้นกันครับคุณผู้ชมว่า แม่พรทำได้หรือไม่ได้ครับ
อย่างเดียวเลยอะตั้งใจรับดีมากเลยนะครับคุณผู้ชมครับเวลาสามนาที แต่ใช้ไปทั้งสิ้น นะครับสองนาทีห้าสิบวินาที ทำไมไม่ให้รับสองลูก เย้ เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้
ครอบครัวของแม่พรจากจังหวัดระยองนะครับ
ตอบไปครบแล้วนะครับทั้งหมดสี่ข้อ
ได้รับทุนต่อชีวิตสะสมอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้า
พันบาท เท่านั้นยังไม่พอนะครับเรายังมีเงินทุนให้สะสมเพิ่ม
ถึงเวลาที่เราต้องมาช่วยกันลุ้นแล้วครับว่า
ครอบครัวของแม่พรจากจังหวัดระยอง
จะสามารถพิชิตเงินทุนต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทได้หรือไม่
กับกล่องโบนัสลุ้นล้าน
กติกากล่องโบนัสลุ้นล้าน
ทางรายการมีกล่องโบนัสลุ้นล้านทั้งหมดสี่กล่อง
แต่ละด้านมีเงินรางวัลจำนวน หนึ่งพัน บาท สองพัน บาท สามพัน บาท
และเกมต่อชีวิตซึ่งมีมูลค่าถึง ห้าพัน บาท
ครอบครัวหมุนกล่องโบนัสลุ้นล้านทั้งสี่กล่อง

ครอบครัวจะได้รับเงินรางวัลตามจำนวนที่หมุนได้โดย
ตอบถูกหนึ่งข้อรับโบนัสจำนวนหนึ่งกล่อง
ตอบถูกสองข้อรับโบนัสจำนวนสองกล่อง
ตอบถูกสามข้อรับโบนัสจำนวนสามกล่อง
ตอบถูกสี่ข้อรับโบนัสไปเลยทั้งสี่กล่อง
และกติกาใหม่เพิ่มโอกาสให้ครอบครัวได้รับทุนต่อชีวิตที่มากขึ้น
หากกล่องโบนัสลุ้นล้านหมุนไปเจอเลขรางวัลเหมือนกันทั้งสี่กล่อง
รับโบนัสหนึ่งแสนบาท
และที่สำคัญหากหมุนได้เกมต่อชีวิตทั้งสี่กล่อง
รับโบนัสไปเลยหนึ่งล้านบาท

กติกานั่นก็คือจะได้รับกล่องโบนัสสามกล่องด้วยกัน

จะส่งใครเป็นตัวแทนเพื่อมาหมุนกล่องโบนัสลุ้นล้านครับ
น้องเฟิร์สครับมา

ขอให้โชคดีในการหมุนกล่องโบนัสครั้งนี้นะครับ
ถ้าพร้อมแล้ว หมุนครับ

๑ล้านบาท

เฮ้ย

นบาทครับ

และกล่องโบนัสหมายเลขหนึ่งนะครับ

กล่องโบนัสหมายเลขสอง สองพันบาทนะครับ
หมายเลขสามเกมต่อชีวิตห้าพันบาทนะครับ
และกล่องโบนัสหมายเลขสี่ครับ สองพัน บาทครับ
ครอบครัวของแม่พรจากจังหวัดระยองนะครับได้รับโบนัสนะครับ
พันบาทและเงินทุนต่อชีวิตที่สะสมนะครับหนึ่งหมื่นห้าพันบาท
รวมทั้งสิ้น สองหมื่นสี่พัน บาท
รต่อชีวิตอะไรก่อนได้
ก็ลงทุนซื้อของมาขายค่ะ
ส่วนหนึ่งจะเอาน้องจะนำน้องไปหาหมอต่อค่ะ

ใช่เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องรอฝนอีกอะไรอีกใช่ไหมครับ
ในวันที่ยี่สิบสี่นี้เนาะ ค่ะ
อย่างที่บอกนะครับว่าขอให้เป็นข่าวดีนะ
ขอให้มันเป็นแค่เนื้อที่ตัดทิ้งออกไปเท่านั้นเองนะครับ

คุณผู้ชมครับวันนี้ต้องขอขอบคุณครอบครัวแม่พรจากจังหวัดระยองมากเลยนะครับ
ที่มาเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่ทำให้เราได้เห็นว่า
ชีวิตต้องก้าวต่อแม้ว่าจะเจอวิกฤตที่หนักแค่ไหนก็ตามนะครับ
ขอบคุณมากจริงสู้กันต่อเดินกันต่อ
อย่างที่บอกครับว่าเรามีฝันอยู่ข้างหน้าและเรามีลูกยังมีลมหายใจ
เพราะฉะนั้นเรายังมีสิทธิ์ที่จะสู้กับชีวิตได้อีก
ขอบคุณอย่างสูงขอให้มีแต่สิ่งดีเข้ามาสุขภาพแข็งแรงคุณพระคุ้มครองนะครับ

ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ

พบกับผมและคำถามเพียงสี่ข้อและกล่องโบนัสลุ้นล้าน

ชีวิตของผมแต่ก่อนเคยเสียคู่เสียคนมา
กินเหล้าเมาไม้จนกลายเป็นคนไม่มีอนาคต

ผมก็เลยตั้งใจว่าจะเลิกเหล้าเลิกบุหรี่

ถ้าออกมาแบบนี้เป็นเกมต่อชีวิตทั้งสี่กล่องแบบนี้นะฮะ
นั่นหมายถึงหนึ่งล้านบาทได้กลับบ้านนะครับ